คุณผู้ชมเหมือนดาวดวงใหม่จะถือกำเนิดขึ้นแล้วนะคะ
เขาบอกชีวิตต้องมูฟออน แล้วมีคนไปเปรียบเทียบกับลุงพลนะ
บ้านกกอกเฉยเลยนะคะใช่ค่ะพูดถึงเสียชัดสายเปย์นะคะ
ก็หลังจากที่มูฟออนจากน้องเกดเนอะไปโอนรถใช่ไหมคะ
ไปเอารถคืนจ่ายไฟแนนซ์อะไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ย
เขาบอกตอนนี้นะเนื้อหอมมากคนโสดมักจะเนื้อหอมไง
ไปเดินตลาดทีแฟนคลับนี่กรี๊ดกันลั่นเลยนะคะ
แล้วก็รุมล้อมขอถ่ายรูปเพียบเลยค่ะ
ผัวจ้าผัวจ๋าถ้าสวยอย่างนี้ไม่ว่าเลยนะ อ่าเห็นไหม ไม่ต้องกินข้าวแล้ว อ่า อย่าทำเป็นเล่นนะแม่โอ้โห ไม่ใช่ว่า

นี่ไม่ใช่มีแต่สาวขอถ่ายรูปนะหนุ่มก็ขอ
โอ้โหออกข่าวจนโด่งดังเลยเนาะ
คนมาขอเซลฟี่ขอถ่ายรูปด้วยเยอะมากเลยเนาะ
เสียชัดบอกตอนนี้แทบจะรับแอดเฟรนในเฟซบุ๊กไม่ไหวแล้ว
คนแอดมาเยอะมากนะคะเสียชัดสายเปย์
หรือว่านายธนสิทธิ์วัยห้าสิบเก้าปี
โอ้โหเนื้อหอมแบบฉุดไม่อยู่จริงเลยค่ะ
ต่างจากหกวันก่อนเลยที่ตอนนั้นเนี่ย
งอนง้อน้องเกดงอนง้อสาวเจ้าให้มาอยู่ด้วย
ที่เป็นภาพที่แรกสุดที่เป็นข่าว
คือไปเกาะกระโปรงหน้ารถจำได้ไหมคะ

สภาพนี้จากวันนั้นสู่วันนี้ชัดเปลี่ยนไปแล้วนะคะ

ที่สาวมากรี๊ดแฟนคลับขอถ่ายรูปเนี่ยคือเสียชัด
ไปเดินช้อปปิ้งที่ตลาดไนท์บาซ่าริมปิงกำแพงเพชร

ไม่มีแล้วมีแต่สาวไปง้อแล้วตอนนี้
ไม่ใช่ว่าเขามาเรียกผัวเจ้าผัวจ๋าแล้วกลับไปอีกนะ
เสียชัดบอกไม่แล้วไม่แล้วไม่ไปแล้ว
เขาบอกว่าโอ้โหดวงความรักล่มแต่ดวงงานพุ่งแรงมาก
เมื่อวานนี้เสียชัดบอกไปคุยกับเจ้าของค่ายเพลงเรียบร้อย
แล้วก็ได้ถ่ายทำกับสาวสวย

เขาก็มีการหยอดคำหวานสาวด้วยจ้า
นะคะ เรามาเจอกับ ป่าชัด
เป็นไงบ้างคะช่วงนี้

โอ้โห เนื้อหอมมากเลย
บางคนอาจจะโทรมาแล้วป๋าไม่ได้รับนะคะ เพราะว่า หลายสายมากเลยนะคะ
เสียงไปแล้วเนี่ยเสียงเสียงเป็นคอแห้งไปหมดเลย
เดี๋ยวหนูจะเป็นนักร้องเดี๋ยวให้ป่าช้าเป็นคนเต้นละกัน งวดหน้านะคะ โอเค
เดี๋ยวป่าได้นั่งถ่ายลูกก็คนสวยคนชั่ว
ปากหวานนี้นี่เอง โอเคค่ะครับ

ไม่มี หมดแล้วนะคะ ไม่ต้องขอป๋าแล้วค่ะ ไม่ต้องขอแล้ว
หมดแล้วตอนนี้ หน้าตาอิ่มเอิบมีความสุขเนี่ยยิ้มไม่หยุดเลยนะคะ
แถมหัวค่ำวานนี้หลายคนอาจจะเห็นแล้วผ่านทางโซเชียล
จากเสียชัดหน่อกล้วยตอนนี้เดินสายไปบางแสนจังหวัดชนบุรี
รีวิวสินค้ากระเป๋าแบรนด์เนมให้ร้านร้านหนึ่ง

ใครบอกว่าเตงเป็นสายเปย์นี่

พี่ชัดหรือเสียชัดของเราไว้ก่อน

พี่ชัดโอ้ย หุ่นก็ต้องไม่อ้วนเกิน เอาพอดีพอดี ขาวนิด
นิด ข่าวนิดหน่อย พูดจาเพราะๆหัวคะหัวขา อยากจะน่ารัก
ร้านนี้คนขายเขาเยอะเหมือนกันนะคะ
สิคะข้างหลังนี่คืออะไรคะคอยบิ้วหรือว่ายังไง
เป็นเจ้าของร้านร่วมมาร่วมสนุกกันใน
หลังมือเลยนะคะ ใช่ค่ะแต่นี่เขาก็ขยันทำงานกันทั้งคู่นะ
เท่าที่เห็นนี่ก็เป็นภาพการทำงานของทั้งสองคนเลยนะคะ
วันนี้ทีมข่าวเราก็เลยโทรไปคุยกับเสียชัดซะหน่อยสิว่าเป็นยังไงบ้าง
เสียชัดตอนนี้เป็นยังไงเสียชัดแกก็บอกนะคะว่าโอ้โห
เดินสายทั้งวันเลยเมื่อวานอะ เสียงแหบหมดแล้ว
เพราะว่าแบบรีวงรีวิวขายของขายของแต่แกก็ดีใจที่คนให้ความสนใจนะคะ
วันนี้เนี่ยแกบอกว่ามีเจ้าของผลิตภัณฑ์หลายอย่างติดต่อให้ไปช่วยขาย
คิวแน่นมากเลยคนติดต่อมาหลายสิบเจ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนกลับบ้านที่กำแพงเพชร
ต้องไปโชว์รูมรถแต่งซิ่งอีกนะรับงานเขาไว้แล้ว
แล้วพอกลับไปกำแพงเพชรเอ้าต้องไปทำงานต่ออีก
เสียชัดบอกวันนี้มีงานรีวิวผลิตภัณฑ์บำรุงผิวพันธุ
แล้วอยากได้อะไรพี่ก็ให้ไปหมดแล้ว เนี่ยพี่ซื้อคอลเจนตัวเนี้ย

ผิวพรรณก็ดีคลายเครียด ช่วยหลับง่าย
พี่จะหล่อแล้วถ้าพี่หล่อเธออย่ามาง้อ
นี่ไงเห็นไหม

เออแล้วทีนี้เราก็เลยถามว่าแล้วรายได้เป็นยังไงบ้าง

สงสัยจะปิดไฟแนนซ์รถได้เร็วนี้
แล้วก็ถามย้ำอีกนะเหมือนที่แฟนคลับถามมาว่า
เสียชัดจะรีเทิร์นไหม
ถ้าเขามาหาเขามาง้อจะรีเทิร์นไหม
เสียชัดบอกไม่แล้วพร้อมกับโพสต์ภาพนี้นะ

แล้วก็เขียนแคปชั่นเอาไว้บอกว่า
ขอตั้งหลักเริ่มต้นชีวิตใหม่
ค่ะก็นี่แหละค่ะต้องบอกคุณผู้ชมว่า

แต่ก็ต้องบอกว่าขาขึ้นแบบนี้เนี่ยนะคะ
เสียชัดเนี่ยจนรับงานอะรับงานจนงานประจำเนี่ย

นี่ทางตลาดที่จังหวัดกำแพงเพชรบอกว่า
เสียชัดเดินสายรับงานจนหยุดงานประจำ

ทำให้ไม่มีคนส่งของหน้าร้านของเริ่มขาดแล้วนะ
ลูกค้าส่วนใหญ่ชอบใจหน่อกล้วยพันธุ์ของเสียชัด

ดังนั้นพ่อค้าแม่ค้าในตลาดฝากบอกเสียชัดแบบนี้นะคะ

ถ้าเสียชัดเดินสายรับงานนอกพื้นที่แบบนี้
ที่ตลาดมกล้วยไข่จังหวัดกำแพงเพชร

จะเริ่มส่งกล้วยให้ตลาดได้อีกเมื่อไหร่

ต้องทำใจรอจนกว่ากระแสฟีเวอร์

เดี๋ยวแกก็คงกลับมาขายหน่อกล้วยเหมือนเดิม
ฟังเสียงพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดมกล้วยไข่กันหน่อยค่ะ
ครับเนี่ยเขาส่งทั้งตลาดเนี่ยเขาส่งทุกครับทุกร้านนะครับ
มีผลกระทบเนี่ยตอนนี้ไม่มีขายกันเลยครับ
กับเจ้าอื่นมันก็มีแต่ว่าการทำวิธีการทำมันไม่เหมือนกัน
มันไม่สวยเหมือนกันคุณภาพของมันไม่เหมือนกันครับ
ของ อ๋อลุงชัดสวยกว่า เสี่ยชัดก็สวยกว่า ครับดีกว่าแล้วเขาเขาเขาใช้หน่อมีคุณภาพ อ๋อ
หลายร้านไม่มีหน่อกล้วยจะขาย
คือ แกก็ไปแบบตอนนี้แกเป็นคนดังอะ อืม
ก็รอแกอยู่อะค่ะ เพราะว่าหน่อกล้วยเราก็ไม่ค่อยมี
รอแกคนเดียวเจ้าเดียวที่ส่งหมกไอ้ไข่เนี่ยจ้ะ
ตอนนี้ไปเป็นดาราดังแล้ว ใช่ค่ะ แฟนคลับเยอะ